ซึ่งกรมราชธรรมนะครับก็ได้รับตัวนายทักษิณ
เข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพหานครแล้วก็มีการตรวจร่างกายตามขั้นตอนนะครับ
จะต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
นายสหการเพชรนรินนะครับรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
นายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชธรรม
ร่วมกันแถลงข่าวการรับตัวนายทักษิณนะครับ
โดยการรับตัวนายทักษิณนะครับ
ได้ดำเนินการตามมาตรการรับตัวคนเข้าใหม่นะครับ
ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพโดยแพทย์ของโรงพยาบาลราชธรรม
ทักษิณอยู่ในกลุ่มเปราะบางครับ
มีโรคประจำตัวต้องเฝ้าระวังและรักษาอย่างต่อเนื่อง
ต้องตรวจติดตามโดยแพทย์เฉพาะทาง
ขณะนี้ได้แยกคุมขังไม่ให้ปะปนกับผู้ต้องขังอื่น
หรือที่เรียกว่าแยกขังเดี่ยวนะครับ
โดยแยกขังที่แดนเจ็ดสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพียงคนเดียว
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นายแพทย์วัดชัยมิ่งบันเจิดสุขนะครับ
ผู้อำนวยการทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมเปิดเผยว่า
ทักษิณมีประวัติโรคประจำตัวคือหนึ่งโรคหัวใจ
มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด

ติดตามการรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางอย่างใกล้ชิด
ปอดมีปัญหาเคยมีประวัติปอดอักเสบรุนแรงจากโควิด สิบเก้า
ทำให้ปอดอักเสบเรื้อรังแม้จะรักษาหายแล้ว
แต่ยังพบพังผืดในปอด
ทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายและโรคหัวใจและโรคปอดต้องเฝ้าระวัง
และแพทย์ต้องดูแลเพื่อประเมินการเปลี่ยนแปลง
ความดันโลหิตสูงอยู่ระหว่างการควบคุมต้องรับประทานยา
ซึ่งการตรวจวันนี้พบว่าความดันโลหิตผิดปกติ

อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วพบว่ากระดูกสันหลังเสื่อมในหลายระดับ
กดทับเส้นประสาทส่งผลมีอาการปวดเรื้อรัง
การเดินและการทรงตัวผิดปกติ
จากประวัติข้อมูลนะครับแล้วก็ได้รับการตรวจร่างกายในทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบาง
ตามแนวทางปฏิบัติของเรือนจำทั่วประเทศ
ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัย
ถ้าเจ็บป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที
หากโรคประจำตัวกำเริบต้องรีบส่งโรงพยาบาลราชธรรม
หรือถ้าต้องอาศัยแพทย์เฉพาะทางก็ต้องส่งโรงพยาบาลตำรวจครับ
ในการตรวจร่างกายนะครับโดยโดยทีมแพทย์นะครับ
มีการกดทางเส้นประสาทเนี่ยมันมีการอ่อนแรงไปบางส่วน
ทีนี้ฟังก์ชันในการอุ้มหรือการยกของโดยปกติยังยังสามารถดำเนินการได้ครับ
สัญญาณชีพของท่านทักษิณเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
มีเรื่องของความดันโลหิตที่สูงผิดปกตินะครับ
ส่วนลักษณะการตรวจการประเมินการตอบสนองอื่นๆยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังอาการทางคลินิก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวหรือโรคอื่นที่มี
คือในส่วนที่ผมนำเรียนสี่โรคเนี่ยจะเป็นโรคหลัก
โรคที่คิดว่าจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด
ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้รับการรักษาอย่างไร
แพทย์พิจารณาให้การรักษาแบบไหน แล้วมี plan อย่างไร
อย่างอย่างเช่นโรคหัวใจอะครับก็คือเป็นภาวะหัวใจขาดเลือด
แต่ยังไม่ได้รับการดำเนินการเช่นการบอลลูน
จะเป็นห้องกักโรคของเป็นอาคาร สถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งตอนนี้ได้จัดไว้ให้อยู่คนเดียว
เพื่อให้ไม่ปะปนกับผู้ต้องขังอื่น
เนื่องจากว่าเป็นท่านอายุสูงแล้วนะครับและมีหลายโรคด้วย
มันไม่ยาวก็ไม่จำเป็นต้องรีบตัด
ดาวของเรือนจำคงจะต้องตัดตามระเบียบ
ไม่ถึงขนาดไป ก้อนผมแบบนักโทษทั่วไปไม่ใช่
ต้องดูความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ
เพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่เราต้องระวัง
จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยตามมาทันที
นายนัสธีทองปลาดนะครับ
การปฏิบัติของเรือนจำกรณีผู้ต้องขังเป็นกลุ่มเปราะบาง
มีแดนที่อยู่เพื่อระมัดระวัง
มีจุดสถานพยาบาลและจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
ส่วนกิจกรรมอื่นจะเป็นเช่นเดียวกับผู้ต้องขังทุกคนครับ
รวมทั้งสิทธิอื่นนะครับเรื่องการพบทนาย
การเยี่ยมของญาติสามารถทำได้ตามระเบียบ
หลังจากนายทักษิณเข้าเรือนจำนะครับ
ก็ได้รับประทานขนมปังเพียงเล็กน้อยกับน้ำเปล่านะครับ
เป็นมื้อแรกก็คือมื้อเที่ยงก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับ
ส่วนมื้อเย็นนะครับก็อาหารที่เตรียมไว้ของเรือนจำ
คือเป็นข้าวต้มและผักนะครับ
ซึ่งก็เป็นอาหารปกติของผู้ต้องขังทั่วไปด้วยครับ